อย่างว่าพอเราเพิ่งเสียเงินคือผิดหวังอะไรกันไปยังไงเนี่ย
เราก็ต้องหาอะไรทานให้มันอิ่มท้อง
แล้วก็หาอะไรทานที่มันอิ่มอย่างเดียวไม่พอ
ต้องคุ้มค่าในราคาที่ประหยัดด้วย
ถูกต้องเลยนะคะเพราะว่าเราจะมีการรวมร้านอาหารอร่อยราคาประหยัด
โย้มใจคนที่ผิดหวังอกหักช้ำใจกันไปเมื่อวานนี้
มีร้านอะไรกันบ้างไปสิจ๊ะจะรออะไร
ไปค่ะร้านแรกนี่สู้แค่หมด

สู้แค่หมดสิบบาท
เหมือนเป็นแบบว่าภาษาใต้ใช่ไหม
เพราะอะไรคะเพราะว่าเป็นร้านของลาติฟะหรือฟ้า

มีให้เลือกหลายเมนูเลยนะเนี่ยหน้าตาน่ารับประทานมาก
กะเพราก๋วยเตี๋ยวไก่เป็ดเนื้อก็มี
ส้มตำโรตีมะตะบะก็มี

แต่ที่มันถูกใจดิฉันที่สุดนั่นก็คือ

เนี่ยสิบบาททุกเมนูทุกสิ่งอย่าง
โอ้โหผมบอกเลยนะใครที่พลาดหวังจากเมื่อวาน
ร้านนี้จะเยียวยาหัวใจคุณได้เป็นอย่างดีครับ
ถูกต้องเลยนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะซื้อ
กลับไปฝากคนที่บ้านใส่กล่องเขาคิดกล่องห้าบาท
ก็เป็นสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ
แต่ถ้าหากเอาภาชนะมาเองก็คิดสิบบาทเหมือนเดิม
โอ้สุดยอด สุดยอดดีดีนะคะคุณ
นะ ไปทางภาคตะวันตกกันบ้าง
ยังไม่มีเพียงเท่านี้นะไปภาคตะวันตกก็จะมีอีกร้านหนึ่งค่ะ
ร้านนี้เลยเจ๊อ๋อยลุงหมึกอาหารตามสั่งค่ะ
ร้านนี้แปะป้ายไว้ใหญ่เหมือนกัน
บาทยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายเมนูตามสไตล์ของร้านตามสั่งนะจ๊ะ
ผัดกะเพราผัดซีอิ๊วราดหน้าก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีหมดเลย
ขายราคาสิบบาทเหมือนกัน ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ร้านเขาอยู่ที่ซอยชุมชนวัดมหาธาตุ ที่ไหนเนี่ย
ถนนเพชรเกษมตำบลหน้าเมืองนี่เองสั่งเลยจ้ะสิบบาททุกเมนูนะจ๊ะถ้าใส่ไข่ถึงเพิ่มห้าบาท
คุณนิวนาวครับที่ราชบุรียังมีอีกร้านหนึ่งนะเดี๋ยวจะพาไปที่ร้านเจ๊ตุ้ม
เป็นร้านข้าวแกงสิบบูด
ยังไม่บูดเขาทำสดใหม่ สิบบาทจ้า หน้าร้านก็มีสโลแกนโดดเด่นเขียนว่าอร่อยอย่างแรงขายแพงไม่เป็นทุกอย่างสิบบาทเฮ้ย
เอาสิ นี่ใจถึงจริงครับขายแค่สิบบาทเท่านั้นร้านอยู่ในซอยชุมชนสันคูเขตเทศบาลเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรี
โอ้โห ของดีของเด็ดมีเยอะเลยนะจังหวัดนี้นะ
ภาคใต้ก็มีนะ ไปภาคใต้กันบ้างดีกว่าเอาใจพี่น้องที่ติดตามเราอยู่ทางภาคใต้บอกว่า ใช่แล้ว
คุณชนะผมอยู่ปากใต้แล้วจะไปกินที่ไหนได้ล่ะปะโถ
เมนูสิบบาทมีไหมแนะนำมาสิ
มีครับคุณผู้ชมครับ ร้านนี้ลุงช้างป้ารม ร้านอยู่ริมถนนสายวัดโพเสด็จวัด ทุ่งแย้หมู่ หก ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนคร จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
เป็นร้านอาหารตามสั่งขายทุกเมนูราคา สิบ บาทเท่านั้นครับ อร่อยเด็ดของทางร้านคืออะไรรู้ไหมไปแล้วคุณต้องสั่ง
นั่นคือ อื้อฮือ โอ้ ว้าว ผัดซีอิ๊ว ผัดไทย ผัดกะเพรา ใส่ไข่ดาวเพิ่มอีกห้าบาทพิเศษยี่สิบบาท
ก็ราคาประหยัดอยู่เลย
มันจะคุ้มเกินไปหรือเปล่าจ่ายเขายี่สิบบาทนั่งทั้งวันก็นั่งกิน
นั่งซ้อนกันซ้อนคอกันขึ้นไป
คุณจะเล่นกายกรรมหรือยังไงเรามากินก๋วยเตี๋ยวแหม
แต่ว่าเห็นไหมคุณผู้ชมอาหารอร่อยราคาประหยัดก็มีอยู่ทั่วหัวระแหง
ทั่วประเทศไทยเลยแล้วก็ตลอดมาฝากคุณผู้ชม
จะได้ไปกินกันให้อิ่มน้ำมีความสุขลืมทุกข์ลืมโศกไปนะจ๊ะ